ตำรวจสนทองหล่อสามารถจับกลุ่มตัวลูกเลี้ยงคนดัง
ลูกเลี้ยงของนายกรจาติกวนิษฐ์นะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
นั่นก็คือนายติ๊งพันทิศมหาเป่าระยะ
โดยตำรวจสนทองหล่อสามารถจับกลุ่มนายติ๊งอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นลูกติดของนางวรกรจาติกาวนิษฐ์ภรรยาของนายกรจาติกาวนิษฐ
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังถ้านับญาติแล้วก็คือลูกเลี้ยงของคุณกรนั่นเองนะครับ
โดยสามารถจับกลุ่มได้ขณะที่กำลังนั่งรถแท็กซี่
ด่านตรวจค้นปากซอยสุขุมวิทย์สิบเก้าในช่วงเช้ามืดของเมื่อวานนี้
ตำรวจเห็นว่านายพันทิศมีท่าทีพิรุษ ในขณะที่นั่งรถแท็กซี่อยู่นะ
ก็เลยขอตรวจค้นรถครับก็ไปพบโคเคนชนิดผงสีขาวบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกใส
ในกระเป๋ากางเกงด้านซ้ายน้ำหนัก ศูนย์จุดเก้าสอง กรัม
แล้วก็ยังพบหลอดพลาสติกสีดำซึ่งเป็นอุปกรณ์ในการเสพในกระเป๋าของนายติ้งอีกด้วยนะครับ โดยนายพันธมิตรเนี่ยนั่งแท็กซี่ผ่านดังจุดจุดดังกล่าวแล้วก็มีท่าทางพิรุธตำรวจเรียกตรวจพบ
โคเคนแบบนี้นายพันทิศก็ยอมรับว่าเสพโคเคนจริงโดยก่อนเกิดเหตุได้ไปเที่ยวตลาดนัดรถไฟรัชดา
ต่อมาก็เรียกแท็กซี่เพื่อเดินทางกลับบ้านแต่ก็มาถูกตำรวจจับกลุ่มดังกล่าวนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทสองโคเคนไว้ในครอบครอง
ก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสนทองหล่อดำเนินคดีต่อไปนะครับ
โดยในช่วงเช้าของวันนี้จะควบคุมตัวนายพันทิศไปขออำนาจศาลอาญากรุงเทพใต้
พิจารณาฝากขังชั่วคราวในความผิดดังกล่าว
ขณะที่มีรายงานนะครับว่าระหว่างการควบคุมตัวเนี่ย
ยังไม่มีญาติติดต่อแสดงความจำนงขอประกันตัวนายพันทิตในชั้นพนักงานสอบสวนแต่อย่างใดครับ
โดยนายพันทิศมหาประยะหรือว่าติ๊งเนี่ย
เป็นบุตรชายคนเล็กของนางวรกรจาติกวนิษฐ์
นามสกุลเดิมก็คือสูตบุตรนะครับ
กับนายกฤษณพงศ์มหาปรยะ
มีพี่ชายร่วมบีดาก็คือนายพงศกรมหาปรยะ

เป็นข่าวเป็นคราวกันมานะครับแต่ติ๊งเนี่ยเป็นน้องแต๊งนะครับ
แล้วก็หลังพ่อแม่แยกทางกัน
นางวรกรก็ได้สมรสใหม่กับนายกรจาติกวนิษฐ์
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั่นเองนะครับ
เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาอย่างที่เห็นเมื่อกี้หน้าจอ
นางวรกรผู้เป็นแม่ได้โพสต์เฟซบุ๊ก
มีใจความบอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจ
ทราบข่าวตอนสองทุ่มครึ่ง
บุตรชายอีกคนยังไม่ติดต่อมาเลยตั้งแต่เกิดเรื่อง
กลัวแม่มากกว่ากลัวตำรวจ
ผู้เป็นแม่โพสต์แบบนี้แม่ของติ๊งนะครับ
ซึ่งถ้าทำผิดจริงก็ต้องรับโทษตามกฎหมายครับ

นางวรกรก็ได้โพสต์ข้อความอีกครั้งนะครับว่า
แต๊งก็คือนายพงศกรมหาปรยะพี่ชายของนายพันทิศ
หรือว่าติ๊งได้เข้าเยี่ยมนายติ๊งแล้ว
ส่งข่าวมาบอกว่าตอนนี้ทั้งสอนอมีน้องถูกขังอยู่คนเดียว
แล้วก็ซื้อยากันยุงกับบะหมี่เป็ดให้น้องแล้ว
แล้วน้องก็ถามมาว่าถามมาแค่ว่าแม่รู้เรื่องหรือยัง
ก็ในโพสต์นะฮะมีชาวเน็ตจำนวนมากมาเขียนให้กำลังใจนางวรกรนะครับ
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์การกระทำของนายติ๊งด้วยนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามโทรจะสอบถามคุณกรจาติกวนิษฐ์นะ
แต่ว่าไม่สามารถที่จะติดต่อได้นะครับ
ไม่รู้ความคืบหน้าว่าคุณกรคิดยังไงกับลูกเลี้ยง
ก็คือนายติ๊งที่ถูกจับครั้งนี้นะครับ